ไม่รู้ว่าจะนำเข้าไปอยู่ในห้องดับจิต
บำเพ็ญประโยชน์เหมือนกับคนเมาแล้วขับดีไหม
จริงแล้วประเด็นเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ในห้องดับจิต
เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะวิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน

มันจะเป็นการละเมิดสิทธิ์สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม
มันจะเป็นการกังวลใจเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว
จะต้องมาดูแลคนที่ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะทางอธิบดีกรมคุมประพฤติออกมายืนยันว่า
ไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้เสียชีวิต
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลระหว่างการบำเพ็ญประโยชน์ในห้องดับจิต
เป็นแนวคิดที่อยากจะให้คนกระทำความผิดเรื่องของเมาแล้วขับนั้น
หลาบจำแล้วก็ได้คำนึงถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่า
ขอบคุณในความห่วงใยของทุกคนนะคะที่กังวลใจในเรื่องนี้

จะมีการหารือกำหนดแนวทางปฏิบัติงานร่วมกับโรงพยาบาลเครือข่าย
ซึ่งผู้ที่กระทำความผิดไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปทำงานในห้องดับจิตค่ะ
เป็นเพียงแนวทางหนึ่งเท่านั้นซึ่งการบำเพ็ญประโยชน์
สารจะสั่งให้ผู้กระทำความผิดรับทราบบทลงโทษ
และทำข้อตกลงร่วมกันกับทางกรมคุมประพฤตินะคะ
แนวทางในการบำเพ็ญประโยชน์จะเน้นให้ผู้กระทำความผิดเข้าไป
ช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเครือข่ายในกลุ่มงานผู้ประสบอุบัติเหตุทั้งงานเอกสารงานลงทะเบียนการดูแลผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุด้วยทั้งหมดนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่จะกระตุ้น
ความผิดนั้นสำนึกในการใช้รถใช้ถนน
เพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุในประเทศไทยนั่นเอง
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ในห้องดับจิตค่ะครับ